ที่จะมาแนะนำในเรื่องของการลงทุนแล้วก็มาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกันด้วย
วันนี้พูดคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง สวัสดีค่ะ
ค่าเงินบาทไทยเราเนี่ย อ่อนต่อเนื่องนะครับในรอบสองเดือนนะครับ
แต่ช่วงเมื่อวันเสาร์วันศุกร์ที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับก็ตัวของสหรัฐอเมริกาตัวเลขนะครับ
ของการสร้างบ้านใหม่นะครับถือว่าผิดคาดนะครับก็คือต่ำลงกว่าที่คาดนะครับ
เมื่อเทียบกับค่าเงินในภูมิภาคต่างเนี่ยนะครับก็อ่อนค่าลงนะครับ
หลังจากมีการเลือกตั้งของทางสหรัฐเองเนี่ยนะครับก็ปรับแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
จากจุดห้าตอนนี้มาเป็นจุดเจ็ดห้าแล้วก็ตลาดเองเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าในปีหน้านะครับ
ซึ่งหลายคนนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ทั้งในสถาบันต่างประเทศในหลายที่เลยเนี่ยนะครับ
ก็อาจจะเห็นการปรับขึ้นของดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสามครั้งนะครับ
ซึ่งเดิมเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะอยู่ประมาณแค่สองครั้งนะครับ
ก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า ในปีหน้า
ซึ่งหมายความว่า เมื่อเทียบอัตราดอกเบี้ยของอเมริกานะครับในปีในปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ
แล้วก็เทียบกับดอกเบี้ยไทยเนี่ยนะครับปัจจุบันเองเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายของบ้านเราเองเนี่ยนะครับ
จะปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเม็ดเงินเนี่ยนะครับ

ก็ได้รับผลกระทบเล็กน้อยนะครับ
จากในเรื่องของการที่ประเทศจีนนะครับได้ เก็บในส่วนของตัวโดรนของอเมริกา
ที่เป็นโดรนใต้น้ำนะครับก็อาจจะมีประเด็นเรื่องทาง ความขัดแย้งนะครับขึ้น

มีการปรับเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับก็จะส่งผลดีกับในตัวตลาดหุ้นไทยโดยรวมนะครับแต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ทั่วถึงนะครับก็อาจจะเป็นในกลุ่มพลังงานเป็นหลักซึ่งตรงนี้เองวันนี้ก็คงจะต้องจับตาว่าตัว ในการซื้อขายนะครับในตลาดหุ้นไทยที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มพลังน้ำมันกลุ่มพลังงานนะครับกลุ่มน้ำมันเนี่ยจะได้รับผลกระทบเชิงบวกบ้างหรือเปล่านะครับหลังจากที่ตั้งแต่ต้นปีเองถึงปัจจุบันเองเนี่ยกลุ่มน้ำมันเอง
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งให้ผลงานนะครับหรือให้ return กับนักลงทุนที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับหลังจากที่ตกต่ำมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็คงจะต้องติดตามแต่ว่าในฐานะที่ เรานะครับนักลงทุนนะครับหรือว่า ผู้ใช้รถนะครับก็อาจจะต้อง ควักกระเป๋านะครับออกมามากขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขยับปรับสูงขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เรา
ครับก็คือการประชุมของกนง.นะครับในวันพุธนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เฟด ขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับอัตราดอกเบี้ยไทยก็ต้องเรียนว่า คงตัวในระดับต่ำเนี่ยอยู่ในระยะเวลาปีเศษแล้วนะครับก็คือตอนนี้ดอกเบี้ยอ้างอิงบ้านเราเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับ Fed Fund Rate แล้วเนี่ยโอเคเราก็ยังสูงกว่านะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย

ตัวเลขเศรษฐกิจภายในประเทศเราประกอบด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการลงทุนนะครับ ช่วงนี้ตลาดอาจจะเห็นมีความผันผวนนะครับ แล้วก็ตัวดอกเบี้ยถ้านักลงทุนที่เคย ซื้อพันธบัตรหรือซื้อตราสารหนี้ระยะยาวๆไว้นะครับ ก็อาจจะ รอดูท่าทีของดอกเบี้ยในตลาดสักนิดหนึ่งซึ่งเรามองว่าดอกเบี้ยในปีหน้าเองเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ใครที่มีเงินฝากมีเงิน
หนึ่งปีขึ้นไปนะครับก็ถ้าอยากจะลงทุนผมว่าอาจจะรอลงทุนได้ในปีหน้าเราอาจจะเห็นอัตราดอกเบี้ยในประเทศเนี่ยขยับขึ้นตามเฟดนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีอัตราเร่งที่เท่าเขานะครับแต่ก็แนวโน้มดอกเบี้ยบ้านเราเองเนี่ยนะครับปีหน้าก็คงมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็รายงานเพียงเท่านี้ครับขอกลับไปที่ห้องส่งครับสวัสดีครับ เสริมศักดิ์นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ
หน้ารอดูลงทุนกันปีหน้าน่าจะมีแนวโน้มที่ดีกว่าช่วงนี้ก็ศึกษาใจเย็นกันไปก่อนเก็บเงินกันไปก่อนนะคะ